ยุคนี้สมัยนี้เนอะนอกจากของจะแพงอะไรก็แพง
พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของเขาก็ยากลำบากนะ

โดยเฉพาะคนที่ไปเข็นรถขายตามริมถนนริมทาง
แล้วคุณคิดดูกว่าจะได้วันละสามร้อย
อยู่ดีไม่ว่าดีลูกค้ามาเราดีใจ
ลูกค้าไปอ้าวแบงค์พันธุ์ปลอมจ้ะ
แบงค์พันปลอมโถ อ๋อนี่ไงอ๋อเหมือนเหมือนรอยคราบน้ำ
มันเลยแบบสีจางเลยอะ ใช่คุณแล้วเนี่ยดูดิ
สงสารแม่ค้าไหมล่ะเขามาขายเนี่ยแดดร้อนจะแย่
แล้วคุณดูดิเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมมันมีรอยเนี่ย
เหมือนที่คุณคิงบอกอะค่ะเออนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากแม่ค้าท่านหนึ่ง
เขาขายมะขามแช่อิ่มแม่ค้าท่านนี้ชื่อคุณสุดารัฐพุ่มพวง
อายุยี่สิบเก้าปีขายอยู่ที่ไหนแถวอำเภอประโคนชัยบุรีรำ
บอกว่าโอ้ยเดือดร้อนล่ะคุณนักข่าวเอ้ยมีคนเอาแบงค์พันธุ์ปลอม
พวกมิจฉาชีพมาซื้อของโดนกันไปแล้วสองราย
ตำรวจช่วยหน่อยเถอะแบบนี้ลำบากจริง
เธอเนี่ยบอกว่ากว่าจะขายได้แต่ละวันกำไรอะ
คุณคิงสามร้อยสี่ร้อยเองนะ กำไรนิดเดียว
ใช่กำไรนิดเดียวจริงแล้ววันนี้วันนี้
เล่าวันเกิดเหตุเลยผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างถวม
ครับ แล้วขับรถกระบะสีขาวขับรถยนต์มาเลยนะ อื
ขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านอ้าวพี่เอามะขามแช่อิ่มร้อยหนึ่ง
เธอก็ดีใจเออขายได้แล้วเนี่ย
อย่างนี้เวลามีคนขับรถมาจอดเธอก็เอาใส่ถุง
เอาใส่ถุงเสร็จอุ้ยร้อยหนึ่งเลยเหรอปรากฏเขายื่นแบงค์พันธุ์ให้
เธอก็ทอนไปเก้าร้อยบาทโดยที่ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตอะไร
สักพักเธอก็เริ่มคิดวันนี้ทำไมมีแต่คนเอาแบงค์พันธุ์มาซื้อฉันนะ
แล้วเดี๋ยวเกิดลูกค้าคนต่อไปมาจะเอาที่ไหนทอนอะ
ก็เลยหยิบแบงค์พันธุ์สองใบมาค่ะที่ได้มาวันนี้
ป๊าดโทที่ไหนได้แบงค์ปลอมจ้ะรีบเลยตอนนั้น
พอรู้ตกใจ ตกใจเสร็จโทรไปบอกเพื่อนก่อน
เพื่อนที่ขายด้วยกันแถวนั้นปรากฏว่ามีเพื่อนร้านหนึ่งก็โดนเหมือนกัน
แล้วรีบโทรแจ้งเพื่อนที่อยู่ระแวกเดียวกันทั้งหมดอีกสิบร้าน
มีร้านหนึ่งค่ะเหมือนรู้ทันเห็นแล้วแปลกๆเลยดีโชคดีไม่โดนหลอกนะคะ
ฟังพี่เขาเล่าก็แล้วกันทุกข์ใจขนาดไหนทำไมเจอแบบนี้
ก็อยากจะฝากคนร้ายว่าอย่าไปหลอกใครแบบนี้อีกเลย
กว่าเขาจะหาเงินได้แต่ละบาทนะมันก็ยากเนอะ

บางวันยังขายไม่ได้ถึงเก้าร้อยเลยค่ะแล้วคุณหลอกพวกหนูไปอะ
เจ้าละเก้าร้อยเก้าร้อยวันหนึ่งคุณได้เงินหลาย
แต่พวกหนูกว่าจะได้เงินแต่ละร้อยกว่าแต่ละบาทอะค่ะยากมาก
เนี่ยคุณผู้ชมฟังเห็นใจเธอไหม
เปิดร้านอย่างนี้คุณเวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะเห็นนะ
ขับรถไปเขาจะมีคล้ายๆเพิงอะนะ อยู่ริมถนนร้อนก็ร้อน เนี่ย ครับ ใช่ อืม
อุดหนุนเขาไปช่วยเขาแต่คุณเป็นมิจฉาชีพ
คุณไปถึงเขาก็ดีใจนะร้อยหนึ่งเขาดีใจ
วันหนึ่งได้สามสี่ร้อยแต่วันนี้ขาดทุนไปแล้ว
เพราะทอนไปเก้าร้อยบาทแล้วได้แบงค์ปลอมมา